คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะคู่หูดูโอ

โรคหลงลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร
เอารถไปเฉียวชนรถเมย์

ทีนี้รถเมย์เขาก็ลงมาพูดดีคนขับรถเมย
สิ่งที่ทำคือมึงรู้ไหมกูเป็นใครเอาแล้วตัว

คุณผู้ชมเอาไปดูคลิปต้นฉบับกันหน่อยนะคะ
ถ่ายก่อนเดี๋ยวรอถ่ายก่อนนะ
เออลิ้นอ่อนเปี้ยเพียแรงค่ะ

คืออันนี้เป็นข้อมูลจากคนขับรถเมย์นะคะ
คือตอนที่เขาพูดกันเขาก็สังเกตผู้ชายสองคนเนี่ย
คือลักษณะพูดจาคือมันไม่ใช่คนปกติที่เขาพูดกัน

เดินไม่ค่อยตรงนะคะทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันท่าไม่ดีแล้ว
พนักงานเป็นคนเก็บเงินของรถเมย

เนี่ยคลิปมันก็ฟ้องด้วยประการราชนีแล้วค่ะ

เราก็ตามกันต่อว่ามันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนอะไรยังไงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ
ขับรถเมย์ประจำทางสาย ยี่สิบ พระสมุทรเจดีท่าดินแดง
มาพร้อมกับพนักงานเก็บค่าโดยสารค่ะ
วันนี้ตัดสินใจมาพบกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็นำคลิปนี้มามอบให้กับตำรวจ
แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
คุณอนันต์เล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ขณะที่ตนเองขับรถออกจากท่าดินแดง
มุ่งหน้าไปสู่พระสมุทรเจดี
แล้วก็ไปจอดรับผู้โดยสารคือป้ายประจำทาง
ปากซอยสุขสวรรค์ห้า
ตรงข้ามกับวัดนาคแขวงจอมทองเขตจอมทอง
แล้วพอรับผู้โดยสารเสร็จก็ต้องออกถูกไหมออกจากป้ายรถ

จู่ค่ะมีรถเก๋งมิซูบิชิสีบรอนทองค่ะ
ซึ่งเดิมทีเดียวเขาจอดอยู่ไหลทางเลนซ้าย
บริเวณหน้าร้านข้าวต้มคาดว่าไปดื่มมาแล้วไปกินข้าวต้มนั่นแหละ
ขับออกมาปาดออกมาเลนขวามืออย่างกระทันหัน
เขาก็ไม่ได้ทันตั้งตัวมาเฉียวชนกับรถเมย์ที่ตัวเองขับ
ซึ่งเขาบอกว่าเฉียวชนตั้งแต่ช่วงประตูกลางไปจนถึงท้ายรถคุณยาวเหมือนกันนะ
เขาตัดสินใจลงมาจากรถเมย์เลยลงมาเพื่อเจรจาพูดคุยเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
คนขับรถเก๋งค่ะพร้อมกับเพื่อนที่นั่งมานะคะลงมาจากรถเลยพูดจาโวยวายแล้วก็ไม่ยอมเจรจาเรื่องของค่าเสียหาย
แล้วมีการกระชากคอเสื้อของคนขับรถเมย์ด้วยนะคะจนพนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ยเขาบอกว่าแหมท่าจะไม่ดีแล้ว
เอามือถือมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยเพื่อเป็นหลักฐานทีนี้เพื่อนของคนขับรถเก๋งที่มาด้วยเนี่ย
พอเห็นว่ากระเป๋ารถเมย์ค่ะถ่ายคลิปไว้จะไปกระชากมือถือตอนนั้นเนี่ยชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะ
สุดท้ายชายสองคนก็ขับรถเก๋งออกไปเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีมาพูดคุยตกลงทำความเข้าใจเรื่องของค่าเสียหายตามลำดับต่อไป
ล่าสุดวันนี้ทางตำรวจสนบางคอแหลมก็ตามรายงานข่าวบอกว่าเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาเรื่องของค่าเสียหายแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ